มาดูเรื่องการศึกษาดูเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยากันหน่อยค่ะ
โดยคณะกรรมการมูลนิธิไทยรัฐก็ได้ร่วมกันฟังการทำประชาพิจารณ์นะคะ
เตรียมความพร้อมนำโรงเรียนบ้านสำนักทองจังหวัดระยองเนี่ย
ให้เข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ร้อยแปด ค่ะ
โดยที่โรงเรียนบ้านสำนักทองที่หมู่หนึ่งตำบลสำนักทองอำเภอเมืองระยอง
คณะของมูลนิธิไทยรัฐนำโดยนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโส
และกรรมการมูลนิธิไทยรัฐพร้อมด้วยนายวิเชนโภชนุกูล
ก็ได้เดินทางไปดูความพร้อมของโรงเรียนบ้านสำนักทอง
เพื่อเข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้แทนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาระยองเขตหนึ่งผู้ปกครองรวมถึงทางชุมชน
คนในชุมชนก็ให้การต้อนรับนะคะและร่วมกันทำประชาพิจารณ์
โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ทั้งเป็นที่ยอมรับแล้วก็ยินดีของทุกคน
ค่ะ คือผู้ปกครอง ทั้งในโรงเรียนแต่ตำบลหนองทองและตำบลท่าเตียงด้วยนะครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านครับ ถ้าท่านมีความเห็นว่าเราควรจะเข้าไปอยู่ในมูลนิธิ
บินไทยนั้นกรุณายกมือเลยครับ กรุณายกมือให้ท่านประธานเห็นว่าเรา
ในวันนี้นะครับความเห็นพร้อม ความเห็นพ้องต้องกันของ
ได้ให้ความสำคัญในกิจกรรมนี้เป็นอย่างยิ่ง
และทุกคนยินดีที่จะนำโรงเรียนบ้านสำนักทอง เข้าสู่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยแปด

ซึ่งทางด้านนายมานิตสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโส และคณะกรรมการมูลนิธิไทยรัฐก็บอกนะคะ ว่าที่มาเนี่ยคือมาดูความพร้อมที่จะเข้าร่วมโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท โดยคณะกรรมการสถานศึก
ชาวบ้านคุณครู ทุกคนก็มีความเห็นนะคะว่า จะเข้าร่วมโครงการไทยรัฐวิทยา
ซึ่งก็เป็นโครงการล็อตใหม่นะคะเพิ่มอีก สิบ โรงเรียน
เป็นการฉลองในโอกาสที่องค์การยูเนสโกประกาศยกย่องให้นายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ และผู้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อชุมชนในชนบทเป็นผู้มีผลงานเด่นในระดับโลกโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาและสื่อสารมวลชนนะคะ
โรงเรียนบ้านสำนักทองที่กำลังเสนอเปลี่ยนเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ร้อยแปด บ้านสำนักทองเนี่ย
มีพื้นที่ สามสิบ ไร่ค่ะคุณผู้ชม เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพัน
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะมีนักเรียนรวม สี่ร้อยสี่สิบสอง คน คุณครู ยี่สิบสอง คน และครูอัตราจ้างอีก สอง คนค่ะ